เอามาต่ออีกหนึ่งเรื่องที่เซ้งไม่แพ้กันเลยกับเรื่องนี้นะคะ
สำหรับคุณนานารายบินาเธอบอกเลยว่า
แอบออกอาการเซ็งแล้วก็น้อยใจไม่ได้น้อยใจใครคนไกลตัวที่ไหน
คุณสามีนี่แหละค่ะเพราะว่าล่าสุดเพิ่งผ่านวันเกิดของพี่เว
ได้เห็นภาพความน่ารักของนานาไปแล้วนะคะ
แล้วก็ลูกแฝดน้องบีน่าแล้วก็บลุ๊กลินด้วย
แต่ที่จะบอกว่าเกิดอาการเซ็งเพราะมันมีดราม่าเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนานาเป่าเค้กไปช่วงประมาณเที่ยงคืนใช่ไหมคุณ
แต่เธอเนี่ยเตรียมจัดปาร์ตี้เต็มรูปแบบอีกรอบนึงเอาไว้ให้ด้วย
แต่ด้วยความว่าเวย์กำลังอินอยู่กับการเตรียมเปิดร้านใหม่
เวย์ก็ไม่ได้กลับมาดินเนอร์กับครอบครัว

ผู้หญิงเราเล่นใหญ่ชุดใหญ่ไปแล้วเตรียมของทุกอย่างแล้ว
ที่สำคัญนานาเตรียมของขวัญเอาไว้ถึงสามสิบเจ็ดชิ้นให้กับเวย์

วันกงวันเกิดเขาร้องไห้ถึงตีสามบอกว่า
คือแบบทำไมเขาไม่สนใจเขาไหม
คือเขาก็อินอยู่กับว่าจะเปิดร้าน
พี่เอให้ของขวัญอะไรคุณสามีคะ

เราเรากำลังแบบว่าทำธุรกิจเยอะ
มันเป็นสามสิบเจ็ดอย่างที่นานาว่าแบบ
คือเขาได้อยู่กับเขาตลอดเวลา
แปลงสีฟันที่เขาชอบที่โกนหนวด
บัตรสตาร์บัคอะไรที่เขาใช้อะ

เข้าไปทิ้งขยะแล้วก็รถขยะก็ได้รับไปแล้วตอนตีสาม
มันเป็นการปรับรูปแบบใหม่ครั้งแรก
เราก็แบบเอาหน้าวันสำคัญของยูยูหยุดทำเถอะ
ลูกน้องก็ช่วยกันพูดทุกคนพี่เวย์ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
พี่เวย์อยู่ตรงนี้ค่ะถึงตีหนึ่งตีสองมั้งเมื่อวาน
เพื่อที่จะทำให้เสร็จอยากทำเองไม่ไว้ใจใคร
ก็อยากจัดเองทำเองเค้กนั้นก็มาจากเมื่อวาน
เวลาผมอินกับอะไรผมจะ แยกแยะ ก็ร้องไห้ด้วยกันนะครับตอนนี้

เสียดายของขวัญด้วย
ตอนนี้คงหายโกรธหายงอนกันไปแล้วแหละนะคะ
คุณนานาเองก็เป็นฟิลผู้หญิงแหละน้อยอกน้อยใจเป็นธรรมดา
แต่ว่าคุณเวย์เองก็กำลังแบบอินกับงานไงเพราะว่าก็เป็นงานใหญ่อยู่เหมือนกัน

คู่เลย ใช่แล้วค่ะคือแต่ละคนเขาก็มีเหตุผลของเขาเอง
ยังมีอีกเทศกาลให้แก้ตัวพี่เวย์วันวาเลนไทยที่จะถึงนี้

เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะไม่รู้คราวนี้จะได้โดนทิ้งอะไรอีกหรือเปล่า
ใช่แล้วคือต้องบอกว่าทั้งคู่เขาก็มีเหตุผลแหละ
นานาก็อาจจะน้อยใจแหมในโอกาสพิเศษสักทีนึงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอ
คุณเวย์เองก็กำลังอ้วนอยู่กับการทำหน้าที่ทำงาน

ตอนนี้รถขยะรับไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม